คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ไปดูคลิปเหตุการณ์เมื่อเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งวันนี้นะคะ
มีเหตุระเบิดบนถนนหมายเลขสี่สิบสามที่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลา
ทำให้เจ้าหน้าที่นะคะทหารได้รับบาดเจ็บหกนายเสียชีวิตหนึ่งนายค่ะ
นี่นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนหมายเลข สี่สิบสาม บริเวณบ้านคลองประดู่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลา
รถบัสทหารที่เป็นชุดสับเปลี่ยนกำลังรอสิบห้าพันหนึ่งเดินทางจากอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
เพื่อไปปฏิบัติหน้าที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้อะค่ะ ผู้ที่บาดเจ็บก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ค่ายอิงคยุทธบริหารอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีนะคะประกอบไปด้วยจ่าสิบเอกสัญญาบุรีรักษ์
สิบโทจักริดเพชรทองสิบตรีเอกราชวิชาศาสตร์
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลปัตตานีด้วยนะคะเพราะว่าสิบตรีเอกราชเนี่ยต้องผ่าตัด
นำสะเก็ดระเบิดออกพลทหารอาริยะสาและพลทหารพงศกรไหมร่วง
พลทหารฮารอฟัสมะเซ็งพลทหารอัธพลพลายชนะ
พลฐานอัธพลเนี่ยค่ะถูกสะเก็ดระเบิดเข้าที่หลังด้านขวา
เลือดข้างในปอดส่งต่อโรงพยาบาลปัตตานีและสุดท้ายเสียชีวิตค่ะ
โอ้โหอันตรายทุกวินาทีจริงนะฮะ
ทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ในชายแดนใต้นะครับทุ่มเทเสียสละมากนะครับ
เหตุการณ์นี้คนร้ายไม่ทราบจำนวนครับลอบวางระเบิด
ขบวนรถของกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่สิบห้านะฮะ
ขณะเคลื่อนย้ายเพื่อสับเปลี่ยนกำลังจากตำบลคลองท่อมใต้ที่อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่
ไปยังกองพันธหารราบเชิงรุกบ้านนูโระหมู่หนึ่ง
พอรถมาถึงจุดตรงนี้นะครับคนร้ายจุดชนวนระเบิดนะครับ
ทำให้รถของทหารเนี่ยพังเสียหายนะครับ
ที่เกิดเหตุมีระเบิดแสวงเครื่องที่เป็นชนิดวางแบบเร่งด่วนน้ำหนัก
ประมาณสิบกิโลกรัมบรรจุในถังแก๊สปิ๊กนิกนะครับ
แล้วก็มีสะเก็ดระเบิดเป็นลักษณะเหล็กเส้นตัดท่อนด้วยนะครับ
จุดชนวนด้วยระบบวิทยุสื่อสารผูกติดกับต้นไม้ที่เกาะกลางถนน

ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นถนนหมายเลขสี่สิบสามหาดใหญ่ปัตตานีบ้านคลองประดู่นะครับ
โดยงานความมั่นคงบอกว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้คาดว่าเป็นการตอบโต้ของกลุ่มแนวร่วมก่อความไม่สงบ
ในพื้นที่สี่อำเภอชายแดนสงขลานะครับเป็นกลุ่มของนายอับดุลสอเหร็ม
ซึ่งเป็นแกนนำแนวร่วมระดับปฏิบัติการทีมเดียวกับนายเจ๊อารงบาเฮง
นี่คือนายอับดุลสอเหร็มนะฮะแกนนำที่ก่อเหตุในครั้งนี้นะครับ
ซึ่งนาย เจอารงบอเฮงแกนนำเก้าหมายจับเนี่ยเคยปะทะกับเจ้าหน้าที่
แล้วถูกวิสามันไปเมื่อหกกันยายนนะครับก็เลยคาดว่าเนี่ยฮะ
แนวร่วมจะมาก่อเหตุเพื่อแก้แค้นแล้วก็แสดงศักยภาพนะครับ
ขณะที่ชุดเจ้าหน้าที่กำลังสับเปลี่ยนกำลัง ฝ่ายความมั่นคง
ตอนนี้ก็กำลังไล่ติดตามตัวแล้วก็วางจุดตรวจจุดสกัดตามเส้นทางต่างนะครับ
ที่คาดว่าคนร้ายจะมาลอบก่อเหตุนะครับ ทุ่มเทเสียสละมากนะฮะทหารในชายแดนใต้ ค่ะ